อีกหนึ่งเรื่องตามติดกันนะคะกรณีน้องน้ำเต้านะคะ
ที่เมื่อวานเราก็นำเสนอข่าวไปว่ามีชายที่เป็นข้าราชการเนี่ยมีการ
ไปถ่ายภาพน้องแล้วก็สัตว์หายากโพสต์ข้อความเชิงดูถูกเหยียดหยามนะคะ
เรื่องนี้ล่าสุดได้ขอโทษกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
คนส่งไลน์เข้ามาให้กำลังใจน้องน้ำเต้าตั้งแต่เช้านี่เยอะมาก

น้องแบบใจเด็ดมาก นะคะอืม

กรณีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก โอเล่หวานซ่อนเปรี้ยว
โพสต์ภาพดูถูกเหยียดหยามพนักงานสาว
ในสถานีบริการน้ำมันปตทอำเภอมหาชนะชัย

ชาวเน็ตเนี่ยลุกคือประนามการกระทำดังกล่าว
รวมไปถึงชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจน้องน้ำเต้า
แล้วก็ชื่นชมปั๊มน้ำมันที่ออกมาปกป้องศักดิ์ศรีของลูกน้องด้วยนะคะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ช่วงบ่าย
นายบุญธรรมเลิศสุขีเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดยะโสธร
พร้อมด้วยนายพงศักดิ์เคนสิงห์หัวหน้าส่วนการคลัง
องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำอ้อมอำเภอค้อวังจังหวัดยะโสธร
ผู้ที่โพสต์ข้อความแล้วก็รูปภาพของนางสาว
นวลปรางศรีบุญมีหรือว่าน้องน้ำเต้านี่แหละค่ะ
ที่เป็นพนักงานสถานีบริการน้ำมันในลักษณะที่ไม่เหมาะสม
ก็ร่วมกันแถลงข่าวถึงกรณีนี้นะคะ

กล่าวว่ากรณีนี้ที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคล
มีการแจ้งความดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เนื่องจากนายพงศักดิ์เนี่ยเป็นพนักงานขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น
สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำอ้อม
ก็เลยมอบหมายให้ผู้บังคับบัญชาตรวจสอบว่ามีความผิดตามกฎระเบียบของราชการท้องถิ่นหรือเปล่า
แล้วก็ให้แจ้งผลการพิจารณาภายใน เจ็ด วันนะคะ
ส่วนเรื่องของกฎหมายคือเป็นเรื่องของกฎหมายต้องตรวจสอบกันต่อไป
แต่ก็มีการออกมาขอโทษแล้วนะคะสำหรับนายพงศักดิ์
รับค่ะว่าโพสต์รูปแล้วก็ข้อความนี้จริงแต่ว่าทำไปด้วยความคึกขนอง
ไม่ได้ตั้งใจนะคะพร้อมยอมรับผิดทุกอย่าง
เดินทางไปที่ปั๊มน้ำมันแล้วก็ไปพบกับน้องน้ำเต้า
เพื่อขอโทษผู้จะปรับความเข้าใจในเรื่องนี้แล้วนะคะ
พร้อมกับนัดพ่อแม่ของน้องน้ำเต้ามาตกลงค่าทำขวัญปลอบใจด้วย
ยืนยันจะไม่กระทำแบบนี้อีกเป็นอันขาดค่ะ
ขณะที่น้องน้ำเต้าก็มีเพื่อนร่วมงานนะคะให้กำลังใจ
แล้วก็หลังเกิดเหตุยังคงเดินทางไปทำงานที่ปั๊มน้ำมันตามปกตินะคะ

สังคมโซเชียลยุคปัจจุบันมั่งใน
กระทำแบบนี้ ก็อยากจะบอกกับสังคมนะครับว่า ผมขอโทษสังคมแล้วก็ขอโทษน้องน้ำเต้าผ่านสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะว่าเมื่อเช้าก็ได้ขอโทษน้องเขาไปแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ พบเหตุการณ์แบบนี้
คือน้องน้ำเต้าเนี่ยจริงๆอายุ สิบเก้า นะคะ
เป็นน้องที่บอกว่าหลังจากเกิดเรื่องนี้ไปบนโลกโซเชียลรู้สึกอายมากตอนแรก
เพราะว่าน้องต้องไปทำงานที่ปั๊มน้ำมันทุกวันแล้วพอไปเห็นเป็นประเด็นแบบนี้ก็รู้สึก
คือคนมาเติมน้ำมันเยอะก็ต้องเห็น
แล้วมันจะมีบางคนที่เห็นโพสต์นี้แล้วก็มาปั๊มนี้เพื่อมาดูน้อง
น้องบอกว่าทางเจ้าของปั๊มบอกว่าน้องเห็นโพสต์นี้ครั้งแรกน้องร้องไห้เลยนะ
ใช่แต่น้องน้ำเต้าก็บอกว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้
เกิดมาแล้วก็อยากสวยแต่เราก็ต้องอยู่กับความเป็นจริง
แต่การที่ถูกคนดูถูกแบบนี้รับไม่ได้ก็เลยต้องแจ้งความ
ให้ตำรวจดำเนินคดีกับอบตคนนี้เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของหนู
นี้นะ ใช่ เป็นกำลังใจเชื่อว่าตอนนี้มีทีมน้ำเต้าเยอะมากนะคะ ก็ให้กำลังใจกันและที่สำคัญคุณผู้ชม มีรายงานข่าวแว่วๆมาว่าน้องน้ำเต้าเป็นประเด็นแบบนี้นะคะ มีแมวมองมือดีนักปั้นมือดี
เขาสนใจด้วยพี่พศอานนท์นะคะผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดัง
ก็โพสต์เฟซบุ๊กเชิญชวนน้องน้ำเต้าเนี่ยมาร่วมแคสงานภาพยนตร์ค่ะ
ถ้าเล่นได้บอกว่าจะเอาไปเล่นเลย เพราะว่าตอนนี้กำลังหานักแสดงชุดใหม่อยู่พอดี
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังติดต่อน้องน้ำเต้าไม่ได้นะคะ ก็ตอนนี้น้องยังไม่รับโทรศัพท์ตามหาหลายรอบแล้ว
ก็ถ้าน้องน้ำเต้าดูอยู่สนใจ เป็นโอกาสนะเผื่อ สนใจงานในวงการบันเทิงงานแสดงนะคะค่ะ อืม
พี่พศประกาศขนาดนี้แล้วลองดูแล้วกัน
ใช่คือพี่พศบอกแบบนี้เลยนะบอกว่าอย่าเสียใจไปน้อง
คนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะทำดีได้ ลองมาเล่นหนังของพี่ไหมถ้าแคสแล้วน้องเล่นได้เนี่ยพี่ให้เล่นเลย อืม
แต่มีอีกโพสต์หนึ่งคุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งเขาโพสต์ข้อความตามหาน้องน้ำเต้าเหมือนกัน
บอกว่าจะพาไปศัลยกรรมความงามไม่ได้โพสต์แบบประชดเขาบอกว่าไม่ได้ประชด
ไม่ได้ขายของไม่ได้อะไรแต่อยากจะเห็นน้องสวยขึ้นมีความสุขไง
ใช่อยากจะเห็นคนมีความสุขบอกว่าติดต่อมาเลยเดี๋ยวจะพาไปทำศัลยกรรมฟรีไม่คิดเงิน
คือออกค่าใช้จ่ายให้หมดมีโพสต์หนึ่ง ค่ะแต่อย่าตัดสินคนจากภายนอกค่ะ นะคะ
รูปลักษณ์เป็นยังไงเนี่ยมันมันเป็นแค่ภายนอก มันบอกไม่ได้จริงๆ บางคนข้างนอกนะ ดูสวยดูดีดู perfect
เราไม่รู้ว่าข้างในเขาเป็นแบบไหนถ้าไม่ทำความรู้จัก ถูกต้องแล้วหลาย ๆ ครั้งเนี่ยความมีเสน่ห์อะ
เห็นคนมีเสน่หพี่ป้าก็มามันมีคนเสน่ห์มากกว่ามันดึงดูดคนได้มากกว่านะคะ
ไม่ใช่ว่าสวยแล้วสมมติไม่มีอะไรก็แป๊บเดียวก็เบื่อ
จริงตอนนี้น้องน้ำเต้าทีมน้องน้ำเต้าเพียบ

จริงคุณผู้ชมส่งไลน์มาตั้งแต่เช้าจริงบอกว่า
น้องสุดยอดมากน้องใจน้องใจมากที่น้องให้อภัย
คนที่ทำกับน้องขนาดนี้พูดจาดูถูกน้องขนาดนี้

ทีมน้ำเต้าน้ำเต้า เอฟ ซี